ส่วนที่กระบี่ค่ะมีสุนัขเนี่ยวิ่งไล่กัดคน
คนก็ตกใจวิ่งออกไปกลางถนนครับปรากฏว่าโดนรถจักรยานยนต์ชนค่ะ
แล้วมีคนเจ็บแต่สุนัขเนี่ยหายไปไหนเราไม่รู้
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจักรยานยนต์มากันสองคัน
มีคนขี่และคนซ้อนรวมสี่คนนี่คือริมถนนอุตรกิจนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่คนซ้อนลงจากรถมาเดินอยู่ริมถนนคนนึง
แล้วเหมือนมีสุนัขสองตัววิ่งออกมาเห่าแล้ววิ่งไล่นี่
แล้วผู้ชายเขาก็ออกไปกลางถนนไง มีรถจักรยานยนต์มาแล้วชนเลย
นี่ชนอยู่แล้วนี่ อ๋อ ครับ ใช่ไง แล้วสุนัขก็วิ่งหายไป
นี่นะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
คนเจ็บสองคนค่ะนายเอกพงศ์บ้านนบอายุยี่สิบสอง
เป็นทหารเกณฑ์ประจำค่ายเทพกษัตรีอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็กลับมาบ้านช่วงหยุดฝึกอะค่ะนายเอกพงศ์อยู่ระหว่างรักษาตัวที่บ้านนะคะ
นี่นะคะก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถของเพื่อนเหมือนกับยางล้อรถรั่วค่ะเลยจอดรถลงมาดู
สุนัขสองตัววิ่งมาเลยเห่ามาเลยออกมาจากรั้วของบริษัทขายรถยนต์
เขาก็ตกใจก็วิ่งหนีไม่รู้ว่าวิ่งออกไปบนถนน
เพราะว่าตามัวแต่มองสุนัขครับกลายเป็นโดนรถชนแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
ไม่มีสติเลยค่ะไปฟื้นที่โรงพยาบาลกระบี่
ก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาก็กลับมาพักที่บ้านได้แล้ว
แต่ว่าปัญหาคือแล้วจะเอาผิดกับเจ้าของสุนัขสองตัวนี้ได้ไหม

ทำให้เขาต้องวิ่งหนีไปกลางถนนแล้วโดนรถชนหรือเปล่า

มันก็วิ่งกลับ มันก็วิ่งกลับเข้าไปแล้วหายไปเลย
สองตัวนี้มันวิ่งมาตรงมาหาเราเลยครับเห่าไหมครับ ไม่เห่า มันโดดกระโดดมาเลย
เหมือนจะกัดเราครับตัวใหญ่มากตัวใหญ่ครับแล้วตอนนั้นเราเจ็บ
ตรงไหนบ้างครับ ตอนนั้นยังยังไม่เจ็บครับ แล้วพอหลังจากไป
โรงพยาบาลมา หมอบอกว่าเราเป็นตรงไหนบ้าง ขายกไม่ขึ้น ขายกไม่ ส่วนคนเจ็บอีกคนก็
คือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ชนนายเอกพงศ์อะค่ะคนขี่เขา
ว่าเจ็บชื่อว่านายอนุวัฒน์สัมพันธ์อายุสี่สิบห้าก็นอนรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็ยังมีอาการเบลอ
ตอบอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ยังปวดหัวอยู่เลย
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางเจอนายเอกพงศ์วิ่งออกมาบนถนนกระชั้นชิดมาก
ชนไปเต็มเต็มรถล้มหัวฟาดพื้นสลบไปเลย
มารู้อีกทีก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
ต้นเหตุมันเกิดจากสุนัขสองตัวที่มาไล่นายเอกพงศ
นายเอกพงศ์ก็หนีไปกลางถนน
นางสาวอารยาสัมพันธ์อายุยี่สิบสี่ลูกสาวของนายอนุวัฒน์ก็บอกว่า
อยากให้เจ้าของสุนัขมารับผิดชอบได้ไหม
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อเธอทำงานรับเหมาก่อสร้างตอนนี้เจ็บหนัก
ก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลต้องซ่อมรถจักรยานยนต์
ตอนนี้สองหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยเพิ่งจะมาถึงบางอ้อว่า
ก็สุนัขมันวิ่งไล่มาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเจ้าของสุนัขจะร่วมรับผิดชอบด้วยได้ไหม ครับ
ตามให้แต่ว่าคนที่ว่าเป็นเจ้าของหมายังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย
เห็นที่ตำรวจบอกนะคะบอกว่า รอปภ เป็นคนบอกว่า
งานเขาก็เสียหายเหมือนกันนะคะรายได้เท่ากับใช่รายได้หายหมด
อยากบอกเขาว่าให้ออกมารับผิดชอบหน่อย คือเรา เรายังไงอะ
คือแบบว่าเราคนทำงานอะค่ะ แล้วมาเจอแบบนี้
คุณจะไม่รับผิดชอบมันก็ไม่ได้เพราะมีคนบอกมาเยอะว่าเป็นหมาของคุณ
หมาของโชว์รูมรถ คุณจะมาปฏิเสธตอนนี้คือตำรวจบอกว่าเขาจะตาม อืม
ทีนี้มาสรุปอาการบาดเจ็บของสองคนนี้ก่อนนะคะทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วคนที่หนีสุนัขแล้วก็โดนรถชนอะนะคะ นายอนุวัฒน์นะคะก็มีแผลที่ศีรษะนะคะ ครับ
มีรอยช้ำที่ใบหน้าก็สลบในที่เกิดเหตุนายเอกพงศ์ก็เจ็บที่ขาขวา
หัวเข่าหลุดเลยค่ะหน้าก็มีแผลก็ต้องพักอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะ
นี่คือสองคนที่เจ็บนะคะตัวนายอนุวัฒน์คือคนขี่รถจักรยานยนต์
นายเอกพงศ์คือคนที่หนีสุนัขไปกลางถนน เราให้คุณคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็ไปคุยกับโชว์รูมที่ขายรถไปคุยถึงเรื่องของสุนัขสองตัวนี้
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะทางโชว์รูมบอกว่าก็ไม่เคยรู้เรื่องนะ
ไม่เคยเลี้ยงสุนัขเอาไว้ด้วยนะ เขาบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ส่วนคนที่บ้านอยู่แถวนั้นทีมข่าวของเราก็ไปคุยไปคุยกับนางสาวอิงพร
เขาก็บอกว่าอ๋อสุนัขสองตัวนี้เหรอเป็นของโชว์รูมรถ
อ้าวแต่โชว์รูมรถบอกไม่มีสุนัขนะอืมคนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเคยเห็นสุนัขสองตัวนี้ ไล่กัดชาวบ้านบ่อย
เธอเองก็เคยโดนสุนัขสองตัวนี้มาไล่กัด
พยายามแจ้งให้กับพนักงานของบริษัทรถรู้เรื่องแล้วนะ
แต่ก็ไม่เห็นแก้ไขเลย
ปกติถ้าเดินผ่านช่วงช่วงกลางวันนะคะก็จะเห็น

มีร้านขายของอะค่ะบางคนเดินเขาเดิน

จอดรถ อืม
เคยมีเด็กโดนไล่บ้างยังครับหรือว่ามีแต่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ ก็ที่เห็น
ก็เป็นก็คือจากที่เห็นก็คือจะเป็นเราโดนนะแล้วก็มีคนที่เขาไม่รู้ว่าก็โดน
ไอ้กัดเนี้ยไม่มั่นใจว่าโดนไหมแต่ว่าที่ที่ไม่เห็นที่ที่พี่รู้อะไม่ยังไม่มี
แต่ว่าที่ไม่เห็นไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมีหรือไม่มี
ข้างหลังมันออกไม่ได้เพราะว่า
มันสูงอ่ามันสูงแต่ข้างหน้า
คือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าแถวตรงนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะสักทุ่มหนึ่งสุนัขมันจะมา
มาวิ่งไล่รถจักรยานยนต์ไล่คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ทีมข่าวของเราก็รอดูรอดูจนค่ำเนี่ยค่ะ
จุดเดียวกันนะกับภาพในกล้องวงจรปิด
คนแถวนั้นก็เลยบอกว่าตั้งแต่หลังเกิดเรื่องเนี้ยไม่เห็นสุนัขออกมาวิ่งเล่น เห่าไล่ใครเลย แต่ก่อนหน้านี้เขายืนยันว่ามีจริงๆตำรวจสภ.ครับ เมืองกระบี่ก็เลยบอกว่าตอนนี้นะคะ
คุยกับผู้เสียหายสองคนก็เดี๋ยวเจ็ดตุลาคมเนี้ย
จะนัดมาเจรจามาไกล่เกลี่ยกันก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีทาง
เจ้าของสุนัขมาร่วมพูดคุยด้วยหรือเปล่า